คุณครูอาจจะน่าเบื่อท่องสูตรเลขอะไรมาก
อันนี้ค่ะ เรามีวิธีใหม่ในการสอนคณิตศาสตร์
จะเป็นอย่างไรไปชมลีลาของครูโซ่ท่านนี้เลยค่ะ
ไหวเปล่า เอาว่าไงสายย่อ

แล้วกว่าจะเขียนเลขแปดได้ตัวหนึ่งเนี่ยโย้ไปถึงไหนแล้วคะ
นี่แต่น้องเขาก็ลีลาพริ้วอยู่นะ

แต่ได้ข่าวว่าคุณครูนี่มันกว่าน้องเยอะเลยนะคะ
นี่คือคุณครูอยากฟังเพลงเฉยหรือเปล่าคะ นี่
คืออยากแข่งกันออกไปแก้โจทย์หน้ากระดานเพื่อจะได้ออกไปย่อใช่ไหม
นั่นน่ะสิ เหมือนกัน ใช่ คณิตศาสตร์หรือพละศึกษากันแน่นะคะ โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆ แม่
ลีลาไม่ธรรมดาค่ะ ครูท่านนี้ชื่อว่าครูโซ่ยอดหทัยรีสอนคำนะคะ
เป็นครูประจำวิชาคณิตศาสตร์โรงเรียนแกลงวิทยาสถาวรจังหวัดระยองค่ะ
คลิปนี้เนี่ยครูโซ่ได้ให้นักเรียนออกมาทำโจทย์บนกระดาน
พร้อมกับเปิดเพลงแดนซ์นะคะแล้วก็เต้นไปกับน้องๆอย่างสนุกสนานเลย
คลิปนี้ถูกอกถูกใจชาวเน็ตค่ะแห่แชร์ไปกว่า สี่แสนครั้งนะคะ ชมกันก็เยอะเลยทีเดียว
ก่อนหน้านี้ค่ะครูโซ่ก็เคยบอกกับทีมข่าว บอกว่าจุดเริ่มต้นของไอเดียการสอนแปลกๆเนี่ย
เริ่มมาจากตอนที่คุณครูเป็นนักเรียน มักจะรู้สึกว่า อืมทำไมเราเป็นนักเรียนนะ
มันต้องเรียนเครียดขนาดนี้ทำไมต้องง่วงทำไมต้องโอ้โหระเบียบขนาดนี้
ก็เลยค้นคิดวิธีหาให้เด็กรู้สึกอยากเรียนรู้สึกอยากสนุกขึ้นมา
เมื่อไหร่ที่น้องๆรู้สึกเบื่อนะคะ ครูก็จะหาวิธีสอนใหม่ๆ ปรับไปเรื่อยๆ แบบนี้ละค่ะ
ก็จริงโด่งดังมาบนโลกออนไลน์สักพักหนึ่งแล้วสำหรับครูโซ่
ก่อนหน้านี้ก็เคยโดนแชร์แล้วจากวิธีการสอนที่แปลกแต่ว่าได้ผลนะสนุก
ครูก็จะมีวิธีการใหม่มาเรื่อยทีมงานคะขออีกสักรอบ
ขอย่อ คุณเขมมาสอนอยากจะย่อค่ะทีมงาน อีกสักรอบ
ฉันรู้สึกมีความสุขมากชอบคลิปอะไรแบบนี้
ใช่ มาแล้วค่ะ ขอเพลง Music แต่ดีนะเพราะว่าอะมา
เออสายย่อครูโซ่บอก เออ หนูยังเขียนไม่ได้สักตัวเลยลูกหนูย่ออยู่เนี่ย
แต่ชอบนะ ชอบชอบครูแบบนี้นะเอาตรง
ฉันเป็นคนหนึ่งที่อ่อนวิชาคณิตศาสตร์ตั้งใจเรียนมากไม่เคยหลับเลย
คาบอื่นยังมีหลับยอมรับแต่คาบคณิตศาสตร์ไม่เคยหลับเลย

ก็เลยขยันเรียนจดทุกอย่างทำทุกอย่าง
แบบว่าตึ้งแล้วก็ไม่คิดอะไรอีกแล้ว
คุณอรัชพรต้องไปย่อ
ฉันยังย่อทันไหมคะตอนนี้ และคุณจะจำได้และคุณจะทำคณิตศาสตร์ได้

วันนั้นย่อท่านี้นึกออกว่าเขียนอะไรไปแบบนี้ไหม?

เพราะว่าอย่างภาษาอังกฤษเนี้ย vocab ร้องเป็นเพลงก็ช่วยได้
สายย่อก็ไม่แน่เดี๋ยวไปถามน้องๆโรงเรียนนี้
ที่มันเครียดมากมันไม่อยากจำแล้วไง

พอมันมีความสุขมันก็จะแบบเออจำได้นะอะไร